อนาคตใหม่ มองยังไงเศรษฐกิจกับปัญหาเรื่องการมงการเมืองอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย

คนที่บอกว่าประชาชนสนใจปัญหาปากท้องมากกว่าปัญหาการเมืองและประชาธิปไตย

ถ้าคุณไปเดินในตลาด ถ้าคุณไปเดินบนท้องถนน คุณไปเดินในชุมชน
แล้วคุณคุยกับประชาชนคนไทยนะคะ ก่อนหน้านี้คนอาจคิดแบบนั้นจริง
แต่ขอบคุณคอสชนะคะสี่ปีแปดเดือนเก้าเดือนที่ผ่านมา
คุณได้ทำให้ประชาชนเห็นแล้วว่า ความไม่มีประชาธิปไตยส่งผลต่อปากท้องประชาชนอย่างไร
การมีรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากประชาชนจึงไม่เห็นหัวประชาชน
และไม่มีนโยบายใดที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน
มันส่งผลให้เงินในกระเป๋าคุณลดน้อยลงแค่ไหน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ตั้งแต่ แปดสิบหก ปีที่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
เป็นช่วงเวลาที่ดิฉันคิดว่าคนไทยตาสว่างมากที่สุด ที่จะเห็นว่าประชาธิปไตยส่งผลต่อชีวิตเขาและอนาคตของเขาโดยตรงอย่างไร
เพราะฉะนั้นมาถึงคำถามที่ว่าแล้วตกลงแก้ปัญหาปากท้องก่อน หรือแก้ปัญหาการเมืองก่อน อ่า
หนึ่งมันไม่ได้ว่าต้องทำทีละอย่างนะคะหนึ่งไม่ต้องทำทีละอย่าง
หลายอย่างที่เป็นนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ทุกคนบอกโอ้โหเอาแต่เรื่องโครงสร้างใหญ่โตเยอะแยะไปหมด
มันจะทำได้ไหมทำได้เลยไหมบอกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรก้าวหน้าตั้งโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าเกษตรในในในทุกพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมกะโปรเจกต์การศึกษา สาม ปีแสนล้านทำให้โรงเรียนเท่าเทียมกัน
ทั้งหมดนี้เนี่ยทำได้อย่างน้อยที่สุดเสนอกฎหมายได้ ถ้าคุณเข้าไปในสภาคุณมี ยี่สิบ ที่นั่งคุณเสนอกฎหมายได้
ผ่านไม่ผ่านอยู่ที่การเจรจาต่อรอง ซึ่งเป็นการเมืองตามระบอบประชาธิปไตย
แต่ ถามว่าทำได้เลยไหมทำได้เลยคือเสนอกฎหมายได้เลย แต่มันจะกลับมาสู่ล็อกนี้ค่ะ
พูดอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะคะ
รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ความเลวร้ายที่สุดของมันก็คือ
ทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่สามารถปกครองประเทศได้
ทำให้อำนาจที่ยึดโยงกับประชาชน
เล็กกว่าอำนาจที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนนั่นก็คือองค์กรอิสระ
และกลไกที่ก่อร่างสร้างขึ้นมาเป็นระบอบคสช.
ซึ่งจะยังคงอยู่แม้คสชในฐานะองค์กรและบุคคล
จะสูญสลายไปแล้วหลังจากการเลือกตั้ง

อย่างที่อาจารย์ชาติชาติบอกเมื่อสักครู่นี้ มันพูดไว้กว้างมากว่ายุทธศาสตร์ชาติคืออะไร
เพราะฉะนั้นองค์กรอิสระคุณจอมขวัญถามว่าองค์กรอิสระคืออะไร
สารรัฐธรรมนูลค่ะ จะเป็นผู้ตัดสินว่าตกลงเรื่องนี้ขัดหรือไม่ขัดผิดหรือไม่ผิด
จะนำไปสู่การยุบพักหรือจะนำไปสู่การต้องตัดสิทธิทางการเมืองหรือไม่
เรื่องนี้องค์กรอิสระ ซึ่งก็คือองค์กร องค์กรเดียวกับที่ยุบพรรคคสชเนี่ยค่ะ
จะเป็นผู้เป็นผู้ตัดสินนะคะเพราะฉะนั้น เรื่องแบบนี้
จะทำให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่ว่ามีนโยบายดีแค่ไหน
จะรู้สึกกังวลใจทุกครั้งที่จะทำนโยบายนั้น และมีสิทธิ์ถูกกำจัดออกจากวงการการเมืองได้ทุกเมื่อ
ในการทำนโยบายที่จะตอบโจทย์ประชาชน เพราะฉะนั้น มันจึงต้องแก้การเมือง ครับ
อย่างนั้นมันไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องได้
ทีนี้มาคำถามที่สองของคุณจอมขวัญว่า และจับมือรวมกันอย่างไร จับมือยังไง
อนาคตใหม่สั้นชัดเจนนะคะไม่อยู่ที่ว่าพักไหนเป็นพักไหน
อยู่ที่หลักการ คุณไม่เอา คุณไม่อยากให้ประยุทธ์อยู่ต่อ คุณรวมกับเราได้
คุณแก้รัฐธรรมนุนทั้งฉบับคุณอยู่กับเราได้
คุณล้มล้างผลพวงมรดกของคณะรัฐประหารทั้งหมด คุณอยู่กับเราได้
ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่าแล้วคุณทำตามที่คุณพูดหรือเปล่า อืม